ไปดูบรรยากาศที่สารรัฐธรรมนูลกันหน่อยกันแล้วกันนะครับ

เกี่ยวกับคดียุบพักอนาคตใหม่

เรื่องการมีลักษณะพฤติกรรมการล้มล้างการปกครอง

หลังจากที่แกนนำของพรรคอนาคตใหม่เองได้นัดหมายมวลชนให้เดินทางไปให้กำลังใจ
และร่วมฟังคำพิพากษาร่วมกันณที่ทำการพรรคแทนครับ
ซึ่งอีกไม่กี่นาทีนี้นะครับ
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็จะอ่านคำวินิจฉัยในคดีที่นายณัฐพรโตประยูร
อดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นคำร้องขอให้ศาลวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบ
ว่าผู้ถูกร้องทั้งสี่ใช้สิทธิหรือเสรีภาพ
เพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือไม่ครับ
โดยผู้ร้องในคดีนี้ประกอบด้วยพรรคอนาคตใหม่เป็นผู้ถูกร้องที่หนึ่ง
นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคเป็นผู้ถูกร้องที่สอง
นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการพรรคเป็นผู้ถูกร้องที่สาม
และผู้ถูกร้องที่สี่คือคณะกรรมการบริหารพรรคทั้งหมดครับ
ซึ่งนายนัทพรที่เดินทางมาถึงศาลตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ก็ยืนยันกับสื่อมวลชนว่าการยื่นคำร้องครั้งนี้
ไม่ได้มีเจตนาทำลายพรรคอนาคตใหม่
แม้ว่าคำร้องจะพาดพิงถึงการยุบพรรค
และเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคก็ตามครับ
ผมรับได้ทุกอย่างครับและผมก็ไม่มีเจตนาที่ว่าจะต้องให้มีการยุบหรือไม่ยุบ
เพียงแต่ว่าให้สังคมได้รับรู้ว่าผมเรียนว่าวันนี้ผมทำสำเร็จแล้ว
ในสิ่งที่ผมต้องการก็คือต้องการให้ได้ ให้เกิดกระแสว่าเราเนี่ยเป็นคนไทย
สถาบันกษัตริย์เราควรจะต้องปกป้องเพราะเรามีแผ่นดินอยู่ได้ทุกวันนี้
เพราะสถาบันกษัตริย์เพราะฉะนั้นเราทำผมทำหน้าที่ตรงนี้ครบถ้วนแล้วครับ
จากพฤติกรรมการแสดงออกและคำให้สัมภาษณ์ที่เกิดขึ้นต่างกรรมต่างวาระด้วยกัน
ส่วนพรรคอนาคตใหม่ยังถูกกล่าวหากรณีใช้ถ้อยคำในข้อบังคับของพรรค
ที่ไม่ใช้คำว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
รวมถึงสัญลักษณ์ของพรรคที่มีรูปทรงสามเหลี่ยมด้านเท่า
นายณัฐพรบอกว่าหากนำสัญลักษณ์มากลับหัวอีกด้านหนึ่ง
ที่ผู้ร้องเชื่อว่าเป็นองค์กรลับอยู่เบื้องหลังการล้มล้างการปกครองให้กับหลายประเทศทั่วโลก
และมีประวัติการก่อตั้งยาวนานตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ
ซึ่งวันนี้เองประเด็นนี้นะครับนายณัฐพรก็บอกว่า
การนำเสนอประเด็นอิลูมินาติเป็นเพียงข้อมูลประกอบเท่านั้นครับ
สำหรับบรรยากาศบริเวณโดยรอบศาลรัฐธรรมนูญวันนี้พรรคอนาคตใหม่เราได้รับคำยืนยันจากนางสาวพนิกาวานิชโฆษกพรรคนะครับว่า
วันนี้จะไม่มีการส่งใครมาฟังคำพิพากษา ซึ่งหมายความว่าวันนี้ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะไม่มีแกนนำหรือทนายความของพรรคอนาคตใหม่มาฟังคำพิพากษาแต่อย่างใด ซึ่งเมื่อวานนี้ได้มีการนัดหมายมวลชนเดินทางไปให้กำลังใจและฟังคำพิพากษาที่ทำการพรรคแทนนะครับ ส่วนมาตรการรักษา รักษาความปลอดภัยของที่นี่นะครับยังคงเป็นไปอย่างเข้มงวด โดยมีเจ้าหน้าที่รักษาความ
ปลอดภัยหนึ่งกองร้อยมาดูแลความสงบเรียบร้อย มีการติดตั้งแผงเหล็กกั้นแนวเขตของศาลติดตั้งโทรทัศน์วงจรปิดถ่ายทอดห้องพิจารณาคดี และมีรายงานด้วยว่า
วันนี้ตัวแทนสถานทูตจากหลายประเทศ
และองค์กรระหว่างประเทศก็จะเดินทางมาร่วมฟังคำพิพากษาด้วยครับ
ซึ่งนอกจากคำพิพากษาวันนี้แล้วนะครับ

หลังจากที่มีคำพิพากษาของศาลออกมาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว
ทางพรรคอนาคตใหม่เองก็จะมีการแถลงข่าวท่าทีตอบรับกับคำพิพากษาออกมาเช่นกันครับ

ผมเจนศักดิ์แซ่อึ้ง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากศาลรัฐธรรมนูญครับ
ขอบคุณครับคุณเจนศักดิ์ครับก็บรรยากาศก็จะดูแปลกๆไม่เหมือนเวลามีคดีใหญ่ๆเกี่ยวกับพรรคการเมืองนะคุณสุภาพนะ ครับ
ตอนนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีแล้วยังไม่ได้เริ่มอ่าน เข้าใจว่าน่าจะคาบกึ่งเลยเที่ยงน่าจะคาบกึ่งเลยเที่ยง
วันนี้เหตุผลหนึ่งที่คนไม่ไปมากก็เพราะว่า เมื่อแกนนำพรรคเขาประกาศเขาไม่ไป
ฉะนั้นเวลาแฟนจะไปให้กำลังใจก็ไม่รู้จะไปให้กำลังใจกับใคร
ที่พักเขานัดกันที่พักอนาคตใหม่เลยไปรอฟังที่นั่นเลย
ครับ ไปรอฟังที่นั่นเลยวัน นี้วันนี้ ตำรวจก็ทำงานง่ายหน่อย เนี่ยนะอ่า ครับ
เพราะว่าไม่ต้องกลัวว่ามันจะเกิดความชุนละมุนวุ่นวาย
เพราะว่าไปไปก็ไม่รู้จะไปให้กำลังใจใคร